กลับเข้ามาดูที่บ้านเรากันบ้าง

ในบ้านของท่านอาจจะมีสัตว์ประหลาดอยู่บ้าง

คนในบ้านตื่นตกใจหมดเลย

อยากรู้ไหมฮะว่าเป็นตัวอะไรไปดูพร้อมกันเลย
ฮะ อุ้ย

ตัวมันเริ่มเลยคุณพี่เสื้อสีน้ำเงิน

โหพอเห็นว่าเป็นตะขาบตัวใหญ่นี่

สักพักคุณพี่น้ำเงินเหมือนสะดุดอะไรสักอย่าง

ท้ายที่สุดเนี่ยโอ้โหคนในบ้านลุกขึ้นมาตกอกตกใจเลยนะคุณนะ
ต้องมาเคลียร์ให้พี่ตะขาบออกไปอยู่ในที่ที่สมควรอยู่
เพราะว่ากลัวว่าคนในบ้านจะไม่ปลอดภัยนะ
เราก็นำมาเตือนภัยกันไว้ให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
หมั่นดูแลทำความสะอาดบ้านเรือนตรวจสอบทุกซอกทุกมุมนะฮะ
เพราะว่าพี่ในบ้านนี้ยังหาไม่เจอนะ
ว่าเจ้าตะขาบตัวใหญ่ตัวนี้มันโผล่มาจากซอกไหนมุมไหน
มันมีลูกมีหลานมีอะไรอีกหรือเปล่า
แล้วถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตะขาบตัวเล็กนะคะ
ถ้าโดนกัดโดนต่อยไปนี่ก็ปวดได้เหมือนกันนะคะ
เฉพาะคนที่แพ้พิษนี่อันตรายมาก
ฝากไว้ทุกบ้านดูแลนะฮะ
และอย่าลืมคุณผู้ชมเข้าครัวเจออะไรบ้างส่งมาบอกกันหน่อย

บอกว่าที่บ้านนะในครัวนะ
ถ้ามีของเสียนะโอ้ไม่ต้องซ่อมเองเลย
อ้าวทำไมคะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ

มีช้อนคอยซ่อมให้
นี่คุณผู้ชมส่งมาตอนแรกบอกมีช้อนซ่อมมีอะไรนะ

โอ้โหนี่หม้อเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย

เดี๋ยวลองนะเดี๋ยวนะคะระวังนะคะ

ว่าซ่อมเนี่ยมันจะซ่อมให้หรือเปล่านะ